จะพาไปดูเรื่องของถุงลมนิรภัยของรถยนต์กันหน่อย
คือมีผู้ใช้รถคนหนึ่งเนี่ยเขาไปเจอถุงลมนิรภัยที่มันทำงานขึ้นมา
แต่ว่ามันเกิดการระเบิดแล้วก็เขาบาดเจ็บเจ็บหนักเลยนะฮะ
ก็เลยมีคำเตือนเรื่องนี้กันซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้น
ทีรถยนต์ที่เราขับอยู่มันอาจจะกลายเป็นระเบิดเวลาที่รอวันทำร้าย
แล้วก็ทำลายชีวิตเราก็ได้นะคะ เพราะมีข้อมูลออกมาว่ารถยนต์ทั้งหมด เก้า ยี่ห้อ
ที่ผลิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด จนถึงปี สองพันสิบแปด มีอันตรายในเรื่องของถุงลมนิรภัย
ต้องมีการตรวจเช็คกันเลยต้องมีการเรียกคืนกันด้วยว่ารถเหล่านี้มีการเปลี่ยนถุงลมนิรภัยแล้วหรือยัง
ถามว่าทำไมแล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไง วันนี้เล่าให้ฟังนะคะ
ต้องบอกว่าข้อมูลนี้ค่ะถูกเปิดโดยคุณสุวัสดิ์สุภการเดชากุลนายกสมาคมอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยนะคะ
เขาออกมาบอกว่าเขาได้รับรายงานจากอุตสาหกรรมยานยนต์ในหลายประเทศ
ว่ารถญี่ปุ่นและยุโรปที่ผลิตในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยใช้ถุงลมนิรภัยยี่ห้อทาคาตะ
ซึ่งมันมีปัญหาเกี่ยวกับชุดสร้างแรงดัน เท่านั้นไม่พอ
ผลชนสูตรทางนิติเวชจากหลายประเทศค่ะยังบอกด้วยว่า
ตลอดระยะเวลา สิบห้า ปีที่ผ่านมา ผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่
มีชิ้นส่วนโลหะจากกล่องโลหะที่บรรจุถุงลมนิรภัยยี่ห้อทาคาตะ
พุ่งเข้าไปฝังอยู่ตามร่างกาย ถามว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
ลองไล่เรียงแบบนี้นะคะโดยปกติแล้วถุงลมนิรภัยเนี่ย
จะประกอบไปด้วยสามส่วนด้วยกัน ส่วนที่หนึ่งคือถุงผ้าไนล่อน
ส่วนที่สองคือเซ็นเซอร์ตรวจจับการชน และส่วนที่สามคือระบบพองลมค่ะ
ซึ่งข้างในจะบรรจุสารโซเดียมอาไซด์เมื่อเกิดแรงกระแทก
ก็จะมีการทำปฏิกิริยาทางเคมีจนกลายเป็นก๊าซไนโตรเจน
หลังจากนั้นถุงลมก็จะโป่งพองชั่วมิลลิวินาที
เพื่อรองรับแรงกระแทกแล้วค่อยแฟบหรือว่ายุบลงแบบนี้
แต่ถุงลมนิรภัยทาคาตะลักษณะต่างออกไปเพราะจะเป็นกล่องเหล็กขนาดเล็ก
ข้างในจะบรรจุสารแอมโมเนียมไนเตรตเป็นส่วนประกอบหลัก
แทนการใช้โซเดียมอาไซด์เพราะมันถูกกว่าเป็นการลดต้นทุนการผลิต
ทีนี้พอต้องมาเจอกับสภาพแวดล้อมในห้องโดยสารที่มีทั้งความร้อนแล้วก็ความเย็น
มันก็เลยส่งผลต่อความเสถียรของสารแอมโมเนียมไนเตรตที่บรรจุอยู่ในกล่องถุงลมนิรภัย
คราวนี้พอเกิดแรงกระแทกจากอุบัติเหตุมันก็เกิดปฏิกิริยาทางเคมี
แต่มันไม่ได้แค่พองลมขึ้นมาแต่มันระเบิดอย่างรุนแรงค่ะ
ส่งผลให้ชิ้นส่วนของถุงลมนิรภัยที่เป็นกล่องโลหะเนี่ยมันเกิดการแตกตัวแล้วกระเด็นออกมาพร้อมกับแรงระเบิด
กลายเป็นอันตรายต่อผู้ขับแล้วก็ผู้โดยสารในรถด้วย
ที่คุณผู้ชมเห็นคือบาดแผลนะคะที่หน้าอกแล้วก็หน้าท้องของนายวรชัยสมบัติเจริญกิจ
เขาอายุ สี่สิบหก ปี เขาถูกถุงลมนิรภัยระเบิดใส่ระหว่างประสบอุบัติเหตุในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมา
บาดแผลเหล่านี้ทำให้เขาต้องเย็บถึงยี่สิบเข็ม
ข้อมือทั้งสองข้างและลำคอก็มีบาดแผลผู้พองจากความร้อนของแรงระเบิด
ผู้ประสบเหตุเลยอยากที่จะฝากเรื่องนี้ให้เป็นอุทาหรณ์กับทุกคนค่ะ
เหตุชนท้ายรถกระบะ ครับ แล้วก็เกิดการ ระเบิดตู้มหนึ่งคือมันไวมากครับ
ทำให้เห็นสภาพคือถุงลมฉีกขาดแล้วก็ผมดูที่หน้าอกผมก็คือเป็นรูโหว
ครับแล้วก็มีเลือดไหลไม่หยุดผมก็เลยเอามือขวาพัน พันเสื้อไว้เพื่อห้ามเลือด
มือซ้ายก็กดหนึ่งเก้าหนึ่งครับ รู้สึกตกใจมากครับ
เพราะว่าผมก็คิดว่าแอร์แบ็คจะเป็นส่วนที่ช่วยชีวิตคนได้สุดท้ายของของการช่วยเหลือนะครับ
แต่กลายเป็นว่าแอร์แบ็คเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเกิดอันตรายจนถึงชีวิตได้
นี่แหละค่ะทำให้สมาคมอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยก็เลยต้องร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
และบริษัทรถยนต์ต่างๆเร่งดำเนินการแก้ไขมาตั้งแต่ปี สองพันห้า
แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่สามารถเรียกรถกลับไปเปลี่ยนได้ทั้งหมด
ถามว่าทำไมลองไปฟังคำตอบพร้อมกันนะคะ
เพราะเนื่องจากว่ารถยนต์ส่วนใหญ่ที่เข้าข่ายที่ต้อง recall เนี่ยเป็นรถที่มีอายุมากกว่า สิบ
ปี เพราะฉะนั้นเองเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไปอยู่ในมือของผู้บริโภคที่เป็นมือสองหรือมือ
สาม เพราะฉะนั้นในส่วนของข้อมูลของบริษัทรถยนต์เองเนี่ยก็ไม่สามารถไปถึงผู้บริโภคหรือเจ้าของรถยนต์ที่เป็นมือสองมือสาม
ก็ได้ขอความร่วมมือจากกรมการขนส่งทางบกนะครับ
ในส่วนของรถยนต์ที่ยังคงมีการจดทะเบียนที่กรมการขนส่งทางบก
เพื่อใช้ฐานข้อมูลของกรมการขนส่งทางบกในการติดตามเจ้าของรถยนต์ให้กลับมาทำการแก้ไขในส่วนของถุงลมนิรภัยที่มีปัญหา
นอกจากนี้ดิฉันมีโอกาสลงพื้นที่นะคะ ไปคุยกับคุณอิทบูลอ้นวงศารองเลขาธิการสภาองค์กรของผู้บริโภค ที่ได้ออกมาเรียกร้องให้ทุกฝ่ายเนี่ย
ตระหนักถึงอันตรายจากการใช้รถยนต์ที่ยังคงใช้ถุงลมนิรภัยทาคาตะอยู่ โดยที่ผ่านมาทางสภาเองก็พยายามที่จะรณรงค์แล้วก็ให้ความรู้ทุกช่องทางแล้ว
ซึ่งถือเป็นความเข้าใจที่ผิดเพราะอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะคะ
มันรอไม่ได้ เพราะมันไม่ใช่เรื่องธรรมดาที่เราคิดว่าเป็นเรื่องปกติไม่เกิดเหตุกับเราแล้วไม่เป็นอะไร ค่ะ
เพราะว่าเคส นี้ถ้าหากว่าเกิดกับในต่างประเทศเนี่ย เป็นเรื่องที่ซีเรียสมากๆ อืม ค่ะ
ถึงขั้นที่มีนโยบายที่เรามักได้ยินเสมอเสมอก็คือการเรียกรถคืน จากท้องตลาดโดยทันที ค่ะ
แต่ของบ้านเราเนี่ย คุณค่าชีวิตของผู้บริโภคเนี่ยถูกประเมินค่อนข้างต่ำ
แต่ในฐานะของมุมของสภาองค์กรของผู้บริโภคเนี่ยเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องซีเรียสที่สุด
ถ้างั้นถามในฐานะรองเลขาธิการสภาองค์กรของผู้บริโภคเลยละกันค่ะว่า
ข้อเรียกร้องที่เราอยากจะเรียกร้องไปยังหน่วยงานต่างที่รับผิดชอบเรื่องนี้โดยตรงเนี่ย
หน่วยงานไหนบ้างและเรื่องอะไรบ้างคะ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและมีที่มีอำนาจโดยตรงเนี่ยนะครับ
กรมการขนส่งทางบก มี list รายชื่อทั้งหมดทะเบียนรถทั้งหมดที่อยู่ในความครอบครองเนี่ย
จะหาวิธีหรือวิธีอย่างไรที่จะสื่อสารไปยังผู้เจ้าของรถเหล่านี้
ตัวสคบหรือสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ย
สภาองค์กรของผู้บริโภคเนี่ยก็ต้องขอเรียกร้องกับหน่วยงานที่มีอำนาจโดยตรงนะคะ
ในการที่จะเผยแพร่ข้อมูลถึงความคืบหน้าต่างๆของบริษัทรถยนต์
ที่ได้มีการเรียกเก็บมากน้อยแค่ไหนอย่างไร
สำหรับอันตรายของถุงลมนิรภัยทาคาตะเนี่ยมีสถิติอธิบายไว้ชัดเจนนะคะ
เพราะว่าจากสถิติที่สภาองค์กรของผู้บริโภครวบรวมเอาไว้
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงพฤศจิกายนปีนี้เนี่ยมีอุบัติเหตุบนท้องถนนที่พิสูจน์ได้แล้วว่า
สาเหตุมาจากถุงลมนิรภัยระเบิดถึงหกครั้งด้วยกัน
และในจำนวนนี้ สามศพเสียชีวิต สาหัสอีกสามรายนะคะ
ถึงแม้ว่าบริษัทรถยนต์จะออกมาแสดงความรับผิดชอบแล้ว
แต่อย่างที่เรารู้กันว่าความเสียหายเหล่านี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้น
ซึ่งถ้าดูจากข้อมูลของสมาคมอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยเนี่ย
บอกเอาไว้เลยนะคะว่ารถยนต์ในปีผลิตดังกล่าวที่จะต้องถูกเรียกคืนมา
เพื่อเปลี่ยนถุงลมนิรภัยทาคาตะเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นสามร้อยสี่สิบเอ็ด คันค่ะ
ตัวเลขที่ต้องเรียกมาเปลี่ยนเนี่ยไม่สำคัญเท่าตัวเลขที่ยังเหลืออยู่นะคะ
จากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีจำนวนรถที่เข้ามาเปลี่ยนถุงลมนิรภัยแล้ว หนึ่งล้านสี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยหก คัน
แต่ที่เหลืออยู่ หกแสนหนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสามสิบห้า คัน
จำนวนนี้แหละค่ะคือจำนวนที่น่าเป็นห่วงที่สุดเพราะโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุหรืออันตรายจากถุงลมนิรภัยระเบิดมันเกิดขึ้นได้ค่ะ
ถึงตรงนี้ก็เชื่อว่าหลายคนนะคะก็เริ่มที่จะสงสัยแล้วล่ะว่าเอ๊ะแล้วรถที่เราใช้อยู่เนี่ยมันเข้าข่ายหรือเปล่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงไหม
คุณผู้ชมลองดูไล่ไปเลยนะคะ นี่คือรถยนต์ทั้งหมด เก้า ยี่ห้อ ในช่วงระยะเวลาปีการผลิต หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ไปจนถึง สองพันสิบ
ที่จำเป็นจะต้องได้รับการเข้าไปเปลี่ยนถุงลมนิรภัย ซึ่งเรื่องนี้ต้องบอกเลยว่าทางบริษัทต้นสังกัดหรือว่าบริษัทรถยนต์เนี่ยเขายินดีเปลี่ยนให้ฟรีเลยนะคะ
ทางสมาคมอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยก็เลยรวบรวมเอามาไว้ให้แบบนี้ เริ่มแรกเลยนะคะเชฟโรเลตปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันสิบห้า
และปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก นะคะ
ส่วนรุ่นรถยนต์และรุ่นปีของรถยนต์ที่เข้าข่ายต้องตรวจสอบ
รุ่นปีอย่างที่ขึ้นให้ที่หน้าจอเลย

ย้ำอีกครั้งหนึ่งก่อนนะคะว่ารุ่นทุกรุ่นและปีการผลิตทั้งหมดที่เราพูดมาในทั้งหมด เก้า ยี่ห้อนี้
ไม่ได้หมายถึงประสิทธิภาพการทำงานของรถยนต์ที่ไม่ดีหรือบกพร่องนะคะ
แต่แค่ว่ารถเหล่านี้มีความเสี่ยงว่าจะเกิดอันตรายจากถุงลมนิรภัยระเบิดได้
ซึ่งผู้ประกอบการรถยนต์ทุกบริษัทเนี่ยเขายินดีที่จะให้บริการโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย
พูดง่ายคือคุณเอารถไปเปลี่ยนถุงลมนิรภัยได้ฟรีนะคะ
สำหรับใครที่ยังไม่มั่นใจว่าเอ๊ะตกลงแล้วรถของฉันหรือเปล่ารถของเราหรือเปล่าที่เข้าข่ายที่จะเสี่ยง
เข้าข่ายที่จะใช้ถุงลมนิรภัยทาคาตะ เข้าไปตรวจสอบได้แล้วก็สามารถนัดหมายจองคิว
เปลี่ยนถุงลมนิรภัยได้ที่เว็บไซต์ของบริษัทผู้ผลิตรถยนต์ยี่ห้อต่างๆ
อย่างที่บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมีการเตือนมีการประชาสัมพันธ์ออกมาค่อนข้างเยอะแล้ว
ย้อนกลับไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แต่เท่าที่เห็นจำนวนอีกกว่า หกแสน กว่าคันที่ยังไม่ได้มีการเข้ามาเปลี่ยนถุงลมนิรภัย
แปลว่าการประชาสัมพันธ์มันอาจจะยังไม่เพียงพอ
ต้องฝากคุณผู้ชมทุกคนทุกคนที่ใช้รถลองกลับไปย้อนดูตรวจสอบกันหน่อย
ปีรุ่นรถยี่ห้อรถของเราผลิตในช่วงไหนมีความเสี่ยงหรือเปล่า
และถุงลมนิรภัยควรที่จะสร้างความปลอดภัยให้กับเราไม่ใช่เป็นฆาตกรที่ทำลายชีวิตเรานะคะ
ขอบคุณคุณอรัชพรนะครับก็ลองเข้าไปตรวจสอบดูนะฮะ ใช่

ก็มีรุ่นรถบอกแล้วเมื่อกี้นะคะ